ลือแร่โปรตีนมี สารอะไรในร่างกายในเลือดบ้างอะไรเงี้ยเลย ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
เด็กๆจำเป็นต้องดูเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ?

เพื่อจะให้เด็กโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรง

งั้นนั่งลงก่อนนะครับถ้าเตรียมจะออกไปเที่ยว
มาดูกันนิดนึงว่าอาหารที่เหมาะกับเด็กเนี่ยควรจะเป็นอะไร
เราจะมาออกกำลังกายนะครับ เอาใจสาวๆกัน
ปกติผมใช้กำแพงผมออกกำลังกายอย่างเดียว
ครับ อ๋อเฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งนั่น อันนั้นคันหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะอิง ติดตามชม
รายการ Healthy Friday ได้ทุกวันเสาร์เวลา
หกนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี